สัปดาห์นี้พบกับเรื่องราวดีๆ
เกี่ยวกับโภชนาการในแคมป์ทีมชาติไทย
ตอนนี้เราแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

ตามสภาพสิ่งแวดล้อม

และพูดคุยกับแบ็คขวาจอมบุก
ทำไมถึงอยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง
อันนี้ฝรั่งเศสฝรั่งเศสแต่ทำไมมีภาษาไทย